คุณผู้ชมคะมันมีอีกแล้วอะเรื่องของเพื่อนบ้านให้อาหารนกอะที่ต่อเนื่องจากเรื่องของ
ผอคนนึงพี่อุ๋ยที่ทำรายการใช่ไหมเปิดปากมาคุยกับพี่อุ๋ยใช่ไหมคะ
แถวปากเกร็ดนนทบุรี อันนี้มันมีอีกคือมันมีผู้หญิงชราท่านหนึ่งนะคะ
นำข้าวมาโปรยให้นกพิราบในหมู่บ้านมิตรประชาปากเกร็ดนนทบุรี
ที่เดียวกันแต่คนคนอันนั้นหมู่บ้านพบสุข ค่ะนี่คนละหมู่บ้านค่ะแต่ย่านใกล้เคียงกัน
นี่เป็นผู้หญิงค่ะคุณผู้ชมเชื่อไหมคะปัญหาที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งนี้ถึงขั้นคนที่อยู่บ้านตรงกันข้าม
โพสต์คลิปนี้และติดป้ายประกาศขายบ้าน อยู่ไม่ไหวแล้วขายบ้านเลยดีกว่าเพราะดูตามคลิปนี้นะคะขายบ้านเลยเหรอ
นกมันมากินข้าวกินเสร็จไปเกาะสายไฟ ไปเกาะหลังคาไปเกาะหน้าต่างบ้านขี่นกขนนกเต็มไปหมด
ถึงขั้นอยู่ไม่ไหวเพื่อนบ้านอยู่ไม่ไหวขายบ้านเลยดีกว่า นี่เป็นคลิปที่ทางบ้านที่จะขายเขาถ่ายเอาไว้ฮะ ใช่ค่ะเขาบอกอยู่บ้านตรงกันข้ามเลยค่ะ
นี่คุณยายมาโอ้โหแล้วนี่หวานข้าวใหญ่เลย เป็นข้าวสวยเลยให้อาหารนก วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
นี่เห็นไหมประกาศขายจริงๆพร้อมเบอร์โทรศัพท์ติดต่อพร้อมขายพร้อมย้ายออก คุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่ไปไปเจอกับหญิงชราที่เอาข้าวสวยไปโปรยให้นกอะค่ะคุณยายตุ๊ก
แกอายุเจ็ดสิบแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะแกบอกว่าเพื่อนเป็นลูกศิษย์วัดแถวบ้านก็เอาข้าวสวยมาแบ่งให้พอกินข้าวไม่หมดก็โปรยให้นกทำแบบนี้มาเกือบหกปีแล้วชอบทำบุญ แต่ไปวัดไม่ไหวเลยทำบุญกับนก อืม อืม
นกไม่ได้เลี้ยงนะ นกมันมารอกินข้าวเอง ที่เพื่อนบ้านติดป้ายประกาศขายบ้านเพราะขี่นกเพราะขนนกเพราะอะไรยายตุ๊กบอกว่าอ้าวมันเป็นความผิดยายเหรอ ก็เห็นติดป้ายประกาศขายมาตั้งนานแล้วนี่เป็นปีแล้วนะหลายปีแล้วด้วย ไม่ใช่เพิ่งประกาศขายอื ม
ก็ไม่รู้นะมันก็ปิวเข้าบ้านป้าเหมือนกันนะ
มันก็ปือมาเข้าบ้านป้าแต่กลิ่นเรื่องกลิ่นนี่ป้าไม่เคยได้กลิ่น
ถ้าไม่ได้ตั้งใจขายเรื่องนกหรอก
จริงแล้วมันเขาขายมานานหรือยังคะ
เขาขายมานานเป็นสิบปีแล้วนะ

เดี๋ยวพูดแล้วเดี๋ยวก็หากว่ามาดูถูกเขาอีก
นี่คือยายตุ๊กคนที่ให้อาหารนก ทีนี้ไปคุยกับเพื่อนบ้านที่ไม่ไหวแล้วต้องประกาศขายบ้านนะคะ
คุณกระหนกวันค่ะเป็นเจ้าของบ้านที่ประกาศขายแล้วก็เป็นคนถ่ายคลิปนะคะ
ยืนยันว่าที่ประกาศขายเพราะเดือดร้อนจากนกจริง
นกพิราบที่ยายตุ๊กแกให้อาหารอยู่นั่นแหละ
คือฝุ่นขี้นกขนนกขนอ่อนของนกมันปลิวเข้าบ้านทำความสะอาดแทบไม่ไหว
ทุกวันนี้ยังขายบ้านไม่ได้ก็เพราะว่าใครจะมาซื้อ
พอประกาศขายปุ๊บคนมาดูบ้านเอ้ามีแต่ขี้นกมีแต่ขนนก
ก็เลยอยากฝากถึงยายตุ๊กอะค่ะเข้าใจว่าอยากทำบุญเนาะ
แต่การทำบุญก็ไม่ควรสร้างความทุกข์หรือความเดือดร้อนให้คนอื่นหรือเปล่า
ถามเขาว่าได้บุญจริงไหมคะเพื่อนบ้านเดือดร้อนแบบนี้
มันมันไม่ใช่แค่วันนี้หรือว่าเมื่อวานแต่มันคือแบบห้าหกปีมาแล้ว
ซึ่งก่อนหน้านั้นที่ก่อนหนูจะย้ายมาอยู่ที่นี่เขาก็ให้มาก่อนหน้านั้นแล้ว
แต่ว่าเพียงแต่ไม่มีใครเคยไปแจ้งพ่อแม่หนูก็ไม่เคยแจ้ง
เพราะแบบไม่อยากมีปัญหาด้วยอย่างนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะมีนางเขียวผู้หญิงที่อยู่ในคลิปวิดีโออีกคนนึงอะค่ะ
ก็มาคุยกับทีมข่าวนะคะบอกขอเจรจากับเพื่อนบ้านที่ร้องเรียนหน่อยได้ไหม
นักข่าวก็ประสานให้เป็นคนกลางให้นางเขียวบอกว่าเธอก็ให้อาหารนกนะ
นกพิราบแต่น้อยมากพอรู้ปัญหาก็ไม่ให้อีกแล้ว
ก็เดี๋ยวช่วยบอกยายตุ๊กจะได้หยุดให้อาหารนกไปพร้อมกัน
จะได้ไม่เกิดปัญหาอีกค่ะไปดูช่วงการเจรจานิดนึงนะคะ
แต่ยังว่านกมันหิวเนอะ เออ แต่มันหากินเองนะ เราเราไม่ต้องไปให้มันถ้าถ้ามันหากินเองไม่ได้
คงตายมาหลายตัวแล้วอันนี้หนูพูดตรงตรง
แล้วก็รายการพี่อุ๋ยเปิดปากกับภาคภูมิได้คุยกับผู้เสียหายที่รับความเดือดร้อนจากผอที่เขาให้อาหารนกเหมือนกันนะคะ
บ้านแถวปากเกร็ดนนทบุรีย่านเดียวกันนะคะ
คือก็มาร้องเรียนกับทางพี่อุ๋ยกับทางรายการเนอะแล้วก็ร้องเรียนไปหลายหน่วยงานนะคะ
ก็มีเอาน้ำยาฆ่าเชื้อไปพ่นแต่พ่นปุ๊บมันก็มาเกาะต่อนะ
คือทางเทศบาลปากเกร็ดเขาก็ไปพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อให้
มันไม่ได้ไปเลยนะเอาจริง วันนั้นที่คุยกันเนี่ยทางเทศบาลบอกว่านกมันก็รู้แล้วว่าเนี่ยมันเป็นแหล่งอาหารของมัน ค่ะ
เพราะว่ามันได้ที่นี่มามากินที่นี่อยู่เป็นโอ้โหเป็นเป็นปีอะ
วันนี้ก็มีรถของเทศบาลนครปากเกร็ดใช้เครื่องเป่าไล่นก
คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกเหมือนกันค่ะในเพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวส์โชว์ว่ามันมีเครื่องเป่าไล่นก
นกบินออกไปจริงแต่ไปอยู่ท้ายหมู่บ้านแล้ววนกลับมาเหมือนเดิมแล้วก็มันรู้อยู่แล้วว่าตรงนี้มันมีอาหาร
มันก็กลับมาที่เดิมตลอดเลย ก็ต้องไปจัดการต้นทางก็คือต้องไม่ให้อาหาร